ผู้หญิงฟังนะ วันนี้คุณชายกับผู้หญิงน้อย

คุณชายถูกรอบทำร้าย
เด็กน้อยจินหยวนเป่าในกำมือเป็นลูกเมียน้อย

หากข้าไม่ช่วยไว้ก็โง่เต็มที ติดตามได้ในคู่วุ่นชุลมุนรัก ทุกวันพุธถึงศุกร์เวลา เก้าโมงครึ่งและ ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง